เวียนหัวมากมาดูนี่ดีกว่ามาริโอ
ดราม่ากันเลย อ่าทำไมจะไม่ดราม่าล่ะ เอานี่ก็ดราม่าอีกแล้วเหรอคะ
คุณทราบใช่ไหมว่าโกโก้ก็เสียชีวิตไปแล้ว
ใช่แล้วก็โกโก้เนี่ยเป็นผู้จัดการของมาริโอมาก่อนใช่ไหมฮะ
ก่อนที่เขาจะมาอยู่กับเอสุปชัย
เป็นคนแรกที่เอา เป็นคนแรกที่เอามาริโอมาเลยทีเดียวเชียวนะคะ
ก็เลยอย่างนี้ค่ะงานศพของโกโก้ก็เลยไม่เห็นมาริโอ
แต่ไปเห็นภาพว่ามาริโอเนี่ยไปเที่ยวเล่นตามต่างจังหวัดนู่นนี่นั่นต่างนานา
อดลนทนไม่ได้แองจี้จึงต้องไปถามเลย

โอเคเอาไปถามมาริโอแล้วมาริโอว่าไงคะ
โอ้ต้องชี้แจงเรื่องนี้ก่อนนะว่าโอ้ไม่สามารถไปได้
ก็เพราะว่าโอ้ติดภารกิจจริงๆ

กับทางผู้จัดการก็ส่งพวงหลีดไปให้กับโกโก้แล้ว
เพื่อแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวของพี่โก้
แล้วถามว่าผมเสียดายไหม

ผมยอมรับว่าเสียดาย
แต่ด้วยความที่มีภารกิจและงานที่ติดอยู่
ซึ่งมันเป็นภารกิจพิเศษ
ดังนั้นเรื่องคิวต่างมันถูกล็อกเอาไว้หมดแล้ว
ซึ่งเรื่องการสูญเสียมันเป็นเรื่องกระทันหัน
ดังนั้นเราก็ไม่ได้เตรียมการอะไรไว้
คิวจึงต้องดำเนินต่อไป
แค่นี้ไม่ต้องดราม่าได้ไหมอะ เออ ซึ่งก่อนนี้ก่อนที่โกโก้จะตาย ไม่ใช่นางโทรศัพท์ไปหาเพื่อน เขาบอกว่าเขาอยากให้
สนิทนางคนนึงบอกเนี่ย
แกสองวันก่อนนางจะตาย นางก็โทรศัพท์บอกเนี่ยถ้าฉันตายนะมีเด็กสองคน เธอช่วยเอามางานศพ อืม จ้ะ
ฉันหน่อยนะ คือคนหนึ่งมาริโอ อีกคนหนึ่ง สายป่าน ก็เลยเป็นกระแสดราม่าแล้วคนที่โกโก้โทรหาก่อนเนี้ย ก็มาบอกนะมาพูดว่าเอ้ยเนี่ยเหมือนเขาอยากเจอมาริโอ อืม อีกคนหนึ่งคือ อืม
ช่วงหน้าค่ะน้องกรีนเขารับแล้วนะคะว่าเขาอัพอึมมาจริงอย่างไรอยากจะทำอะไร